คุณผู้ชมคะมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด พิการตาซ้ายตาซ้ายบอดมองไม่เห็นนะคะ
แต่ปรากฏว่าเขาดื่มเหล้าจนเมาเลยแล้วก็ไม่รู้เครียดอะไร
ปรากฏว่าพยายามจะฆ่าตัวตาย ปีนขึ้นไปเสาโทรศัพท์เนี่ยเจ็ดสิบเมตรนะ อืม
แล้วมันมีจังหวะที่เขาพยายามเกลี้ยกล่อมจะให้ลงมาแล้วเหมือนมืออ่อนแรงอะค่ะ
เกือบจะร่วงลงมาเจ้าหน้าที่ดีที่แบบคว้าตัวไว้ได้ทัน

นี่ค่ะมันดูจังหวะแล้วเหมือนแบบเหมือนด้วยอาการมืนเมาด้วย

คือมันไม่ใช่แค่มือข้างหนึ่งจับและอีกมือนึงห้อยลงมา

โอ้โหชื่นชมคนที่ปีนขึ้นไป

นี่คือต้องใช้คำว่านาทีชีวิตจริงคุณผู้ชม
ชื่นชมนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี
เจ้าหน้าที่คือแรงดีแล้วก็สติดีจริงค่ะ
คว้าตัวนายสมชายพันธุ์อายุสี่สิบแปดปี
อยู่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี

ปีนขึ้นไปบนยอดเสาสูง เจ็ดสิบ เมตร เพราะว่าเครียดแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เสาส่งสัญญาณชุมสายโทรศัพท์จันทบุรี

นายธวัชชัยจันทกิจรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าช้าง
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายสมชายนี่แหละค่ะ
ก็ใช้เหมือนโทรโขงพยายามที่จะพูดเกลี้ยกล่อมเจรจาให้นายสมชายปีนกลับลงมา
เจรจาอยู่เป็นชั่วโมง สุดท้ายนายสมชายก็เริ่มมีสติ
พยายามที่จะปีนลงมา ความสูงสักประมาณ ยี่สิบ เมตร
นายสมชายเกิดเหมือนกับแขนขาไม่มีแรงอ่อนแรงน่าจะอ่อนเพลียค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่บนเสาเนี่ยมากว่าสองชั่วโมงนะ
อยู่บนเสาสูงกลางแดดอะ
หลังจากนั้นพอพยายามจะลงเนี่ยนะคะ
เหมือนกับปล่อยมือเลยค่ะปล่อยมือจากโครงเหล็กแล้วก็ทิ้งตัวลงมา
โชคดีจริงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนายเสกสรรบุญยกที่เขาปีนขึ้นไปช่วยเนี่ยคว้าตัวไว้ได้
หุดหวิดคนที่ไปให้กำลังใจไปคอยเจรจาให้ลงมาเนี่ยถึงกับโล่งอกอะ ค่ะ